คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุสลดนะฮะ
ทำให้มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าเป็นรถบัตรทัศนศึกษา
ที่พานักเรียนชั้นมสองและมสามรวมถึงคุณครู
เกือบห้าสิบคนนะครับจากโรงเรียนบ้านโคกน้ำเกี้ยง

ทัศนศึกษาที่อ่าวคลุ้งกระเบนนะครับ
ก็ออกเดินทางกัน๓ทุ่มเมื่อคืนนี้
แล้วก็ขับรถมากันกลางค่ำกลางคืนแล้วครับ
แต่ว่าช่วงเช้ามืดมาเกิดอุบัติเหตุ
บริเวณที่จังหวัดปราจีนบุรี
รถบัสทัศนศึกษาคันนี้พลิกคว่ำนะครับ
เป็นเหตุให้เด็กนักเรียนเสียชีวิตหนึ่งราย
นอกนั้นนี่บาดเจ็บนะครับทั้งเด็กแล้วก็ครูนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ นาดีกบินบุรี
บริเวณโค้งอุทยานแห่งชาติทัพลาน
ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถบัสปรับอากาศสองชั้น
ทะเบียน สามศูนย์ สองศูนย์แปดสี่ ชัยภูมิ พลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีสิ่งของของผู้โดยสารตกกระจัดกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณนะครับ
ในรถเนี่ยโอ้โหได้ยินแต่เสียงร้อง
ขอความช่วยเหลือของทั้งเด็กนักเรียนของทั้งครู

พบผู้บาดเจ็บหลายคนนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรี
ทยอยนำผู้บาดเจ็บออกจากตัวรถ
พร้อมทั้งนำส่งโรงพยาบาลนาดีรวม ยี่สิบสี่ ราย
ก็มีครูสิบรายแล้วก็มีนักเรียนสิบสี่ราย
มีเด็กหญิงจีรประภาษีโพนทองอายุ สิบสี่ ปี
มีอาการบาดเจ็บสาหัสกระดูกสะโพกแตก
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ
แล้วก็มีที่ส่งโรงพยาบาลกบินบุรีด้วย
ก็มีอีกเจ็ดรายนะครับคือครูอีกห้าราย
นักเรียนอีกสองรายแพทย์ทำการรักษาพยาบาลเบื้องต้นแล้ว
ปรากฏว่าน้องจีรปภาอายุ สิบสี่ ปีที่กระดูกสะโพกแตกเนี่ย
ก็โชคดีนะปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับแพทย์ก็บอกว่า
เด็กและครูไม่ประสงค์เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่นะครับก็พบผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถจำนวนหนึ่งราย
ก็คือเด็กหญิงอรไทยเชื้อสุขอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
จากการสอบถามนายไกรรัฐบุญทองแพง
มนวยการโรงเรียนบ้านโคกส้มเกลี้ยงนะครับ
ก็บอกว่าได้นำนักเรียนไปทัศนศึกษาที่อ่าวคลุ้งกระเบน
โดยออกเดินทางนะครับจากโรงเรียนเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ของวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
ขณะที่คนขับขับมาตามเส้นทางปกติ
เมื่อถึงทางโค้งรถเกิดเสียหลักลงข้างทาง
ก่อนจะพลิกคว่ำและเกิดเหตุดังกล่าว
ทำให้นักเรียนและครูที่นั่งมาบนรถบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

และครูรวมทั้งสิ้นในรถประมาณ สี่สิบ คน
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดได้เดินทางจากโรงเรียน
มีผู้โดยสารมาทั้งหมดรวม สี่สิบ คน
แล้วก็เมื่อมาถึงช่วงอำเภอภูเขียว
ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวเกิดล้อหลังขวาหลุด
ทำให้ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้
เจ้าของรถบัตรจึงติดต่อนายประจวบโชคบัณฑิตอายุ ห้าสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของรถบัสฮีโนสีขาวม่วงเหลือง

ขับไปรับคณะครูและนักเรียนจากจุดดังกล่าว
เพื่อเดินทางต่อไปยังจุดหมาย ขณะที่นายประจวบเนี่ยนี่คันที่สองนะที่ต่อรถกันมาเนี่ยนะครับขณะที่นายประจวบขับรถมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีรถบรรทุก
วิ่งประกบอยู่ช่องทางด้านขวา
ทำให้นายประจวบคนขับรถหักหลบ
หน้ารถก็เลยไปเฉียวชนกับราวกั้นไหลทางโค้ง
นายประจวบคนขับตกใจจึงหักหลบ
จนเป็นเหตุให้รถบัสพลิกคว่ำนะครับ
ทำให้มีนักเรียนเสียชีวิตแล้วก็มีนักเรียนบาดเจ็บดังกล่าว
โดยนายประจวบบอกว่า ตอนถึงจุดเกิดเหตุนะ
มันเหมือนมีอะไรบังคับรถแข็งไปหมด
คือบังคับรถไม่ได้เลยมันแข็งไปหมดเลย
หักพวงมาลัยก็หักไม่ได้หักไม่เข้า
รถจึงแหกโค้งลงข้างทางนะครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ทำให้ได้รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่คนขับหลับในนะ
แต่เป็นการหักหลบรถอีกคันนึงแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุ